สมุทรปราการคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เนี่ย
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
แต่ไปวันอาทิตย์โรงพยาบาลปิด
ก็ไม่เจอใครเลยไม่เจอพนักงานอะไรเลย
ก็เลยเอาไม้เนี่ยทุ่มเข้าใส่แบบนี้ฮะ

มีสารเคมีในร่างกาย โอ้นั่นไง

ตรงนี้คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางกระเจ้า
อำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการนี่สี่โมงเย็นวันอาทิตย์ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาปั่นจักรยานมาแล้วรอบหนึ่งนะ
จะขอคำปรึกษาเรื่องอาการป่วยของคุณยาย
แต่เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงว่าคุณโรงพยาบาลปิดวันนี้วันอาทิตย์
เขาโมโหครับก็เลยย้อนกลับมาแล้วเป็นภาพนี้เลยครับ
ไปฟังเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยฮะ
งุนหงิดฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเกี่ยวข้องกับพวกยาเสพ
อะไรไหม ก็อาจจะมีส่วนนะคะ อืมเพราะอาการมันบอกใช่ไหม ใช่ค่ะ ไอตอนที่ออกมาก่อเหตุ
เขาโวยวายอะไรไหม ไม่พอใจอนามัย ก็เหมือนไม่พอใจ ไม่พอใจใช่ค่ะ เหมือนอะไรปิดอีกแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะก็อยาก อ่าให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ มาช่วยรบกวนช่วยตรวจตาให้ให้หน่อยอะค่ะเพราะเราก็เหมือนความปลอดภัย แล้วอย่างหนึ่งหนูก็มีเด็กเล็กอยู่
ตอนถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยว่าเขาเกี่ยวข้องกับยาไหม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอออาจจะมีส่วนนะคะ
แต่คุณผู้ชมคนที่ยืนยันเรื่องนี้ได้เนี่ย แม่คนก่อเหตุฮะคือ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาตรวจสอบวงจรปิดรู้เลย

แม่ของเขาเล่าให้ฟังอ๋อลูกแม่ป่วยจิตมาได้ สามสี่ เดือนแล้วเพราะตกงานหลังๆนี่เครียดเครียดเรื่องยายป่วยด้วย
ไปเสพยาแก้เครียดแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย
จะขอคำปรึกษาเรื่องการผ่าตัดของยายแต่พอโรงพยาบาลปิด
ไม่ได้คุยกับหมอก็เลยโมโหบันดาลโทสะทำแบบนี้เลย
ก็คือเอาท่อนไม้มาทุ่มใส่แม่ก็ขอโทษเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับ
รับปากว่าอะเดี๋ยวแม่จะดูแลลูกนะไม่ให้ออกมาก่อเหตุแบบนี้อีกครับ